พูดถึงเรื่องของชายคลุ้มคลั่งค่ะที่จังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้
มีผู้ชายนะคะเป็นชาวเยอรมันอายุหกสิบปีคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
ไปยืนอยู่หลังระเบียงห้องพักของตัวเองนะคะโอเอเอาโวยวายเสียงดังค่ะ
หลังจากคนเข้ามาเห็นเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วย
ช่วยได้หรือเปล่าในช่วงเอะอะโวยวายการเจรจาเกลี้ยกล่อมเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
ใช้ช่วงที่เผลอเอา มือคว้าคอเสื้อดึงกลับมาเข้ามาในห้องได้สำเร็จ ค่ะ
สรุปช่วยได้สำเร็จภาพมีสองมุมทั้งในห้องแล้วก็ด้านนอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยา
กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเขาพยายาม กระโดดจากระเบียงห้องพัก
ชั้นสองภายในซอยบัวขาวพัทยากลางค่ะ
ผู้ก่อเหตุเป็นชาวเยอรมันอายุประมาณหกสิบปีเนี่ยนะคะ
ปีนขึ้นไปบนระเบียงหลังห้องพักของตัวเองแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยไม่เป็นผล
และด้านหลังด้านหลังของห้องก็มีการเตรียมเบาะไว้รองรับด้านล่างด้วยนะคะ
เกลี้ยกล่อมไปสักพักไม่ได้ผลค่ะ
เจ้าหน้าที่จะได้ยินว่าช่วงที่เขากำลังจะเข้าไปช่วย
เขาบอกว่าดึงคอเสื้อเลยดึงคอเสื้อเลยนี่แหละค่ะ
เขาใช้ช่วงทีเผลอดึงคอเสื้อแล้วก็นำตัวชายชาวต่างชาติกลับเข้ามาในห้องได้อย่างปลอดภัย
ขั้นตอนต่อไปค่ะไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมือง
พัทยาจากการสอบสวนภาพทราบว่าสาเหตุเกิดจากปัญหาส่วนตัว
และก็มีปัญหาด้านการเงินนะคะ